เหตุนี้ค่ะเรื่องของการทวงหนี้โหด

เจ้าหนี้ไปทวงลูกหนี้บอกทวงมานานหลายทีแล้ว
ติดมาเป็นปีไม่จ่ายสักทีเงินต้นจ่ายแต่ดอก
โอ้โหวันนั้นไปปรากฏควักปืนยิงใส่ซะเลยค่ะ
แล้วนี่คือนาทีตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึง
แล้วต้องพยายามปั๊มหัวใจคนเจ็บนะคะ
อาการสาหัสค่ะแล้วอยู่ตรงบริเวณหน้าร้านค้า
ตรงนั้นเนี่ยคนเดินผ่านไปมาพลุกพลาดแล้วมันมีตลาดเย็นด้วยนะคะ
วงจรปิดของร้านค้าค่ะมีการบันทึกภาพไว้ได้
คือมันมีเสียงปืนชัดเลยคุณผู้ชมลองไปดูกันหน่อย

ได้ยินเสียงปืนชัดมากที่สำคัญอย่างที่บอกไป
ตอนเกิดเหตุมันเป็นช่วงที่เขามีตลาด
เด็กนักเรียนเห็นไหมคะเด็กนักเรียนผู้หญิงตัวนิดเดียวเอง
วิ่งหนีเพราะคงรู้แล้วแหละว่ามีเกิดเหตุบางอย่างขึ้น
ในขณะที่บางคนขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถมาจอดดูนะคะ
อันนี้เป็นจังหวะตอนเกิดเหตุของวันที่ สิบ สิงหาคมตอน ห้าโมงยี่สิบหก นาที
ตามกล้องวงจรปิดค่ะพอสิ้นเสียงปืนโหทุกคนตรงนั้นแตกตื่นค่ะ
ตำรวจกู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุหลังได้รับแจ้งเหตุค่ะ
ตรงนี้เป็นตลาดเย็นริมถนนอภัยตรงข้ามแขวงทางหลวงชนบทกาฬสินธุ์นะคะ
พบคนเจ็บสภาพนอนอยู่บนพื้นเลยชื่อนายสะอาดศรีฤทธิ์หรือว่าในแมวอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยมีแผลชะกันบริเวณศีรษะเจ้าหน้าที่มาถึงอย่างที่บอก
พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจเขาแล้วก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนก่อเหตุค่ะคือคนซ้ายมือนายวันนาชายผาอายุหกสิบสามปีแล้วนะคะ
โดยเจ้าตัวเนี่ยก่อนหน้าหลังก่อเหตุหนีไปสุดท้ายไปมอบตัวนะคะ
ในช่วงเย็นๆของเมื่อวานนี้ ล่าสุดวันนี้ค่ะคุณปิยชาติค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่สภ.เมืองกาฬสินธุ์นะคะไปตรวจสอบเรื่องนี้
ปรากฏไปเจอภรรยาของตัวคนก่อเหตุด้วยนางนวลจันทร์อายุหกสิบสามปี
นวลจันทร์คนนี้มาเยี่ยมสามีแล้วเธอบอกแบบนี้มันเป็นเรื่องของการยืมเงิน
เพราะตัวคนเจ็บมายืมเงินสามีเธอจริงๆตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีหกห้าที่ผ่านมา
ยืมไปตอนแรกสองแสนก่อนที่หลังจากนั้นอีกประมาณไม่ถึงสองสัปดาห์
ยืมเพิ่มอีกห้าหมื่นกลายเป็นสองแสนห้าแล้วตอนนี้
แต่ไม่ได้เป็นการยืมปากเปล่าอันนี้ตัวภรรยาเล่านะ
ภรรยาของคนก่อเหตุเล่าว่าเป็นการทำสัญญาคิดดอกร้อยละห้าค่ะ
ทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนกำหนดจ่ายเนี่ยทั้งต้นและดอกเนี่ยต้องจ่ายให้ครบภายใน หก เดือนนะคะ
หลังทำสัญญาก็คือเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งในแมวในแมวคือคนเจ็บนะคุณผู้ชมคนที่ถูกยิง
ก็มีการทำสัญญาแล้วตอบตกลงกับสามีของเธอ
โดยที่ผ่านมาค่ะในแมวจ่ายดอกมาตลอดก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหา
จ่ายมาตามสัญญาหมื่นห้านี่แหละก็ครบหกเดือนค่ะ
แต่แมวไม่ยอมจ่ายเงินต้นคืนซึ่งเงินต้นเนี่ยมันคือ สองแสน
ที่ผ่านมาได้เงินจากนายแมวมาแล้วแสนสองแต่อันนั้นเป็นดอกเบี้ย

ล่าสุดเห็นว่าเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
หลังจากภัยสามีเนี่ยพยายามไปทวงในแมวอยู่ตลอด
แมวถือเงินมาให้ห้าพันแล้วมาบอกสามีของเธอว่าอันนี้เงินต้น
สามีก็บ่นว่าเฮ้ยมันน้อยเกินไปเงินต้นมันสองแสนห้าทำไมให้มาห้าพัน
ทวงถามมาหลายต่อหลายรอบค่ะ
แล้วเพิ่งมารู้ว่าในแมวเนี่ยเอาเงินของสามีเธอไปปล่อยกู้อีกทีนึงเพื่อกินดอก
ล่าสุดสองสัปดาห์ที่ผ่านมาสามีเธอนี่แหละไปทวงหนี้กับในแมวคนเจ็บอีก
แต่ไม่ยอมจ่ายคืนแล้วมาบอกสามีเธอว่าอีกสิบเดือนค่อยมาเอาก็แล้วกัน
สุดท้ายก็ไม่ยอมจ่ายค่ะคราวนี้แหละสามีเธอโมโหบ่นให้ฟังอยู่หลายครั้งว่า
สงสารตัวของเขาเองว่าเงินแค่นี้ทำไมมันถึงยากเย็นขนาดนี้แล้วทำอะไรมันไม่ได้เลย
รู้แหละว่าสามีเครียดแล้วเก็บกฎเรื่องนี้มาตลอด
วันนี้มาเยี่ยมสามีสามีก็บอกว่าปล่อยให้เขาว่าติดคุกไปเลยไม่ต้องประกันตัว
ที่เธอก็เลยคิดว่าเรื่องหนี้ตอนนี้เดี๋ยวต้องว่ากันกะว่าจะไปเยี่ยมคนเจ็บก่อน
ก็คือในแมวที่สามีเธอยิงนี่แหละค่ะแล้วก็คิดว่าอาจจะยกหนี้สินที่ค้างกันไว้ให้
ฝากเรื่องนี้นะ เป็นบทเรียนนะคะ ของคนที่คิดจะกู้เงินคนอื่นค่ะ แม่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็พ่อก็บอกว่าค่อยแก่แล้ว ค่อยทำผิดค่อยจะรับ ไม่ต้องไปประกันค่อยออกหรอกแกว่าแค่แค่เขาตายในคุกซะ เอาแม่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงขอฝากนะคะคนไหนที่ไปกู้เงินยืมเงินเขามาน่ะ เงินใครใครก็อยากได้
ถ้าเอาของเขามาก็คืนเขาแล้วกัน ตามสัญญงสัญญากันไว้ มันจะได้ไม่เกิดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น
เอาคิดว่าเป็นเรื่องของแม่นี่เป็นบทเรียนหรืออุทาหรณ์แล้วกันนะ อืมอะนี่ทางภรรยาของตัวผู้ก่อเหตุนะคะ ทีนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่ร้านตรงจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมคะที่บอกว่าเป็นตรงนั้นเป็นตลาดเย็นนะนะไปเจอกับคุณสุดีภูเหลื่อมดาวอายุหกสิบสามปี แล้วคนเนี้ยเขาเป็นญาติของในแมวด้วยคนเจ็บที่ถูกยิง ก็เล่าแบบนี้บอกว่าเออเอาจริงๆนะแมวอะ
อือออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ไปไถ่รถที่เอาไปจำนำไว้แล้วก็เอามาปล่อยดอกต่อก็บางทีก็คิดดอกบ้างไม่คิดดอกบ้างเพราะเห็นใจคนที่มากู้เงินเป็นพ่อค้าแม่ค้า
เมื่อหนึ่งถึงสองสัปดาห์ก่อนเห็นคนก่อเหตุในวันนา
หนี้นั่นแหละมาเล่าให้ฟังว่าไปทวงเงินในแมวมาหลายที
แล้วไม่ได้เงินสักทีอยากได้เงินต้นคืน
ในแมวให้มาแค่ห้าพันก็ไม่ได้คิดจริงๆ
ว่าเจ้าหนี้นายวันนาจะมาก่อเหตุด้วยวิธีการเอาปืนมายิงเลยค่ะ
ทางด้านภรรยาของนายแมวนะคะบอกแบบนี้ว่ายอมรับ
ว่าสามีเนี่ยไปยืมเงินคนก่อเหตุจริงนะ
แต่สามีก็ให้ดอกเบี้ยคืนมาตั้งเยอะแล้วเป็นแสน
แล้วที่สามียังไม่ให้เงินต้นคืน
เพราะว่าตอนนี้มันติดปัญหาต้องหมุนเงินค่ะ
แล้วก็หาเงินมาใช้จ่ายภายในร้านด้วย

ก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวเดือนหน้านะจะหาเงินต้นมาคืนให้
แต่เมื่อวานค่ะอันนี้ภรรยาของคนเจ็บนะ
บอกว่ายังไม่ทันถึงครบกำหนดเลย
เจ้าหนี้ในวันนาก็มายิงสามีเธอแล้วค่ะ
ตอนนี้สามีเธออาการหนักมากก้านสมองไม่สั่งงานแล้วค่ะ
แม่คิดว่าเพิ่นเฮ็ดเกินไปโพดบ่เพิ่นบ่ เกินเกิน
ค่ะเกินไปโพด เราเป็นคนโหดเหี้ยม

ไตเพราะว่าดอกดอกแม่นี่ให้ทุกอันเลย สมอ
ไอ้นั่นไหมค่ะ กระดูกสมองยิ่งกระจายเต็มสมอง
เศษเล็กๆเต็มผ่าบ่ได้ เสี่ยงค่ะ แล้วก็เลือดคั่งสมองบวม

รวจสภ.เมืองกาฬสินธุ์แจ้งข้อกล่าวหากับตัวคนก่อเหตุในวันนาฐานพยายามฆ่าค่ะ
แล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับการครอบครองปืนเครื่องกระสุน
แล้วก็ยิงปืนในหมู่บ้านหรือเมืองสาธารณะด้วย
ส่วนถ้าเกิดว่าตัวในแมวคนเจ็บเนี่ยถ้าเขาเสียชีวิตนะ
โดนแจ้งข้อหาหนักแน่นอนฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ